ส่วนเรื่องนี้ค่ะพ่อของน้องขนุนวัยแปดขวบก็ไม่ยอมเหมือน
ขอโทษครับยกมือไหว้ขอโทษแล้ว

คุณผู้ชม คือเด็กยกมือไหว้แล้วนะ แล้วจังหวะที่โอ้โหลุงไม่พอใจอะมาถึงคือกระชากอะคว้าคอเสื้อลูกแล้วก็ต่อยไปสองที นี่ค่ะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นใต้สะพานพระรามสี่นะคะจับภาพได้เลยคือน้องเสื้อเหลืองๆนี่แหละน้องขนุนอายุแปดปีค่ะเล่นฟุตบอลอยู่แอืม ล้วพลาด
ไปโดนคุณลุงเนี่ยเสื้อขาวคนนี้นั่นแหละคุณลุงโมโหมากเดินมาหาน้องขนุนเหมือนกับเอาหมัดทุบหรือต่อยที่น้องนั่นแหละ
น้องก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้วคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็เห็นเหตุการณ์นะคะ แล้วนักข่าวของเราก็เลยไปที่จุดเกิดเหตุตรงนี้ แล้วก็ได้เจอกับพ่อของน้องขนุนค่ะ
คุณพ่อวรรณชัยพ่อเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะขนุนลูกพ่อไปเล่นกับเพื่อนอีกสามคนก็เล่นตามภาษาเด็กๆอะจริงๆถ้าเกิดดูกล้องวงจรปิดอะคุณนักข่าวก็รู้ว่าลูกผมก็ไม่ได้มีเจตนา
ลูกผมมาเล่าให้ฟังว่าตั้งใจจะเตะบอลใส่กำแพงแต่ว่าบอลมันพลาดกระเด็นไปโดนลุงก็เลยยกมือไหว้ขอโทษไปสองครั้งแต่ว่าลุงไม่ยอม
ลุงปากุญแจมาใส่นะแต่ว่าไม่โดนก็คว้าคอเสื้อแล้วก็ต่อยไปสองครั้ง
น้องขนุนร้องไห้ทั้งเจ็บทั้งกลัวทีนี้หลังจากเกิดเหตุแล้วคุณพ่อพาน้องขนุนไปตรวจร่างกายแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ปากเกร็ดนะคะ
ขี่เขาแกชอบขี่มอเตอร์ไซค์ฟีโน่สีแดงดำ

จะโตขึ้นมาได้นี่เราต้องรักมากแหละ

แล้วเขากระดอนเข้าไปไปโดน
โดยการที่ว่าน้องเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับ

แล้วคราวนี้น้องเขาก็ยกมือไหว้
ถ้าคนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเออไม่เป็นไรลูกอะไรอย่างนี้ครับ
แต่นี่คือ เครื่อง กุญแจใส่นะครับแล้วก็ไม่พอ จับแขนแล้วก็ต่อย
คือเด็กตามคลิปเลยนะครับเด็กคือเขายังไม่รู้เรื่องรู้อะไร
ขณะโดนต่อยลูกผมก็ยังยกมือไหว้ครับ
จิตใจพ่อแม่นี่ทำร้ายจิตใจมากครับพี่
คุณพ่อเล่าไปก็เสียงสั่นไปแล้วเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะ
ทางจอฝั่งซ้ายเป็นแผล รอยที่น้องโดนลุงต่อยนะคะ
นี่ซึ่งเราไปถามอีกคนนึงเป็นแม่ค้าขายไอศครีมค่ะ
แม่ค้าที่ขายไอติมอยู่ตอนนั้นบอกด้วยนะว่าตอนแรกลุงแกก็กำลังจะมาซื้อไอติมที่ร้านนี้แหละ
แล้วตอนจังหวะนั้นนะคะคือลุงยังไม่ทันเลือกไอติมเลย
โดนลูกฟุตบอลจากน้องขนุนก่อนแล้วแล้วหลังจากนั้นลุงยังไงต่อคะ
นเขานิดเดียวเองต่อยสองทีเลยแรงมากไหม เหรอ หนูก็ไม่สังเกตว่าเขาต่อย น้องน้องก็เจ็บไปไม่รู้มาร้องไห้ ร้องไห้เลย ลุงอยา

แม่ค้าตะโกนห้ามแล้วแต่ว่าลุงไม่ฟังไง
กระชากคอเสื้อน้องแล้วก็ต่อยไปนะคะ
คือตอนนี้ทางครอบครัวน้องเขาก็บอกว่าอยากให้ลุงคนนี้มาคุยกัน
มาเจอกันที่สพปากเกร็ดจะได้ตกลงจะได้คุยจะได้เคลียร์ใจกันด้วยนะคะ